ผู้ชมติดตามข่าวกันต่อไปดูกันที่จันทบุรีกันหน่อย
ชาวบ้านที่นั่นพากันตกอกตกใจกันไปใหญ่เลยอะค่ะ
อยู่ดีๆไปเจอระเบิดลูกเกลี้ยงวางอยู่บริเวณปากทางเข้าตลาด
แกะสลักไว้ด้วยนะคะ พร้อม จะระเบิดได้ตลอดเวลาอืม
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ยทำลายเจ้าระเบิดที่ไปพบอยู่นะคะ
ตำรวจภูธรจันทบุรีก็นำระเบิดลูกเกลี้ยงที่ตรวจพบ

คมบาง ตำบลคมบาง อำเภอเมืองจันทบุรี
คือนำไปทำลายบริเวณป่าละเมาะ
หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าไปพบวัตถุต้องสงสัย
คล้ายระเบิดวางอยู่บนถนน
เจ้าหน้าที่เขาก็ปิดกั้นพื้นที่โดยรอบแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัย
ทีนี้ตรวจสอบไปพบว่าเป็นระเบิด

รัศมีทำลายล้างเนี่ย สิบถึงสิบห้า เมตรนะคะ
อีกทั้งมีการปลดสลักออกพร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อ
ก็เลยต้องนำยางรถยนต์ไปครอบเอาไว้
แล้วก็เก็บกู้นำไปทำลายทิ้งอย่างภาพที่ปรากฏไปเมื่อสักครู่
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวตำรวจจะไปเร่งตรวจสอบ
ตามภาพจากกล้องวงจรปิดต่าง
ติดตามตัวคนที่นำระเบิดมาวางเอาไว้
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ